สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันหน่อยละกันค่ะ
ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องของนางเอกสาวสวยมินพีชยานั่นเองนะคะ
วันก่อนเราไปบวงสวงละครกับเขามานะคะตามไปถึงที่กองละครเลยค่ะ
ไปเจอดาราหลายคนรวมไปถึงมินพีชยานี่นะคะก็ต้องขอกระแสถามหน่อยค่ะ
อยู่ที่กองถ่ายสองนารีนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันของมินพิชยา
แล้วก็ที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเธอเป็นนางเอกยืนหนึ่งของวิกหมอชิดนะ
แต่ยืนหนึ่งที่ว่าเนี่ยไม่ได้ยืนคนเดียวยังมีตัวแม่ยืนอยู่ก่อนแล้ว
นั่นเองก็คือคุณอ้ำพัชราภานะคะก็ยืนด้วยกันนี่แหละ
เพราะว่าทั้งขวัญอุสามณีแล้วก็เพื่อนซีปุ๊กลุกฝนทิพย
ที่ว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นนางเอกแถวหน้าของช่องเจ็ดอยู่เหมือนกัน
ล้านบาทที่ช่องใหม่เขาว่าจ้างนั่นเองนะคะ
แล้วงานนี้เนี่ยมันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรยังไง
รวมถึงอนาคตเนี่ยมินจะตามเพื่อนซีไปติดเลยหรือเปล่า
เพราะว่าค่าตัวเขาก็แพงกันริ้วเลยนะ
เพราะว่าอะไรไหมคุณทั้งคู่นี้นะคะมีผู้จัดการคนเดียวกันนั่นเองจ้า

จริงเราก็ได้ยินแหละแต่เราไม่เคยถาม
ต้องออกตัวก่อนว่าแบบมันก็เป็นมันไม่ใช่เรื่องของมินโดยตรงอะเนาะ
จริงก็มินกับปุ๊กเป็นเพื่อนสนิทกันก็จริง
แต่ว่าสำหรับมินไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอก
คือทุกเรื่องสำหรับชีวิตเขาคืออะไรที่เขาทำแล้วเขาตัดสินใจแล้ว
แล้วเขาเลือกแล้วแล้วเขามีความสุขมินก็จบ
ยังยืนยันคำเดิมเนาะก็ ตั้งแต่ช่วงจริงอยู่ช่องเจ็ดมาสิบปีแล้ว
แล้วก็แบบเหมือนเป็นครอบครัวแล้วก็ไม่เคยมีความคิด
ณปัจจุบันก็ไม่มีก็ยังยืนยันว่าไม่มีความคิดว่าจะจะออกจากช่องเจ็ดอะไร จริงๆมินว่าสัญญามันก็มันก็กระดาษอะค่ะ ยังมีสัญญาอยู่
แสดงว่าอาจจะอยู่ด้วยสัญญาใจหรือยังไงก็ว่ากันไปแล้วกันนะคะ
เออนะคะสิบปีที่แล้วกับสิบปีสิบปีผ่านมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ